ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาหลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าประเทศไทยเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการ
แต่ละคนเริ่มแพ็คกระเป๋าแล้วเริ่มหาเสื้อกันหนาวแล้ว ใช่ฮะ

เพราะว่าพอได้คนก่อนปุ๊บเราจะได้บอกเขาเลยว่าไปเที่ยวที่นี่กัน

บอกก่อนว่าบางจุดมันเย็นบางจุดมันหนาว

บางทีกรมอุตุบอกว่าอากาศพื้นที่นี้เย็น

นี้หนาวพื้นที่นี้หนาวจัด
คืออากาศเย็นต้องอุณหภูมิประมาณสัก สิบแปดถึงยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียส

ส่วนอากาศค่อนข้างหนาวก็คืออุณหภูมิที่ สิบหกถึงสิบเจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียส
ส่วนถ้าหนาวเนี่ยนะฮะก็อุณหภูมิเนี่ยจะอยู่คือตั้งแต่นี้ครับคุณ
ลงมาถึงประมาณสักแปดองศาเซลเซียส

แต่ถ้าหนาวจัดบนยอดดอยยอดภูเนี่ยนะฮะก็คืออุณหภูมิตั้งแต่ เจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียสลงมา
ถึงศูนย์ถึงอะไรเรียกว่าหนาวจัดแล้ว
อาจจะเกิดน้ำค้างแข็งได้เอาเหมือนภาคเหนือ
ใช่ครับดังนั้นในบางพื้นที่ที่อุณหภูมิยังสักประมาณสิบแปดองศาอยู่

กันเลือกกันว่าเราทนได้มากแค่ไหนเนี่ยนะคะ
แต่จุดที่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ย
มันเป็นทะเลหมอกแบบนี้เขาว่ามันหนาว
ทะเลหมอกผาตากเสื้อจังหวัดหนองคายค่ะ
เป็นจุดชมวิวที่มีภูเขาสูง
สภาพอากาศที่หนองคายช่วงนี้เขาบอกว่ามันหนาว
โดยเฉพาะพื้นที่สูงอย่างอำเภอสังคม
มันมีภูเขาล้อมรอบค่ะอยู่ติดกับแม่น้ำโขงด้วย

และช่วงเช้าเช้าเนี่ยเกิดทะเลหมอกวัดผาตากเสื้อเป็นจุดที่มีจุดชมวิว
เขาก็จะขึ้นไปดูแล้วเจ้าหมอกมันก็ไหลไปช้า
เขาก็เลยเรียกคำว่าทะเลหมอกขึ้นมา

เรามองแบบสุดลูกหูลูกตาเลยอะสวยจริง สวยจริง
เขาบอกว่าใครที่ไปไม่ผิดหวังใช่ไหมคะ

อกจากนี้นะคะนอกจากทะเลหมอกสวยและนักท่องเที่ยว
ยังได้ชมทัศนียภาพของแม่น้ำโขง

สายหน่อยกลางวันหน่อยชมแม่น้ำโขง